คุณผู้ชมคะพาไปที่นครศรีธรรมราชค่ะ
วันนี้นะคะบรรยากาศการหาเสียงเลือกตั้ง
โดยเฉพาะไปตระเวนดูป้ายหาเสียงของพรรครวมไทยสร้างชาติ
ซึ่งมีใบหน้าของลุงตู่ก็ปรากฏว่า
เป็นอีกที่หนึ่งนะคะที่มีการกรีดทำลายแบบนี้ค่ะ
หลายจุดเลยค่ะเป็นระยะทางเกือบสิบกิโลนะคะ
ในพื้นที่เขตเลือกตั้งที่สิบนครศรีธรรมราชค่ะ
คือต้องบอกว่าอย่างนี้เรียกว่าเดินสายทำลายป้ายหาเสียงได้ไหม
เพราะว่าป้ายหาเสียงของพักรวมไทยสร้างชาติ
ซึ่งมีรูปพลเอกประยุทธ์จันโอชาว่าที่แคนดิเดต
นายกรัฐมนตรีของพรรค นายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค
หัวหน้าพรรค นางสาวพิมพัทราวิชัยกุลอดีต
สสหลายสมัยว่าที่ผู้สมัครเหมือนกันในเขตเลือกตั้งนี้นะคะ
ก็ถูกกรีดทำลายป้ายหลายจุดเลยค่ะ
โดยเฉพาะริมถนนสายสี่สวนหนึ่งช่วงระหว่างตำบลกลายอำเภอท่าศาลา
ไปจนถึงตำบลเปลี่ยนอำเภอศรีชน
ระยะทางประมาณสิบกิโลค่ะ
คนร้ายทำลายไปเป็นสิบป้ายนะคะ
มีการทำลายกรีดทำลายแล้วกระชากให้ล้มก็มีนะคะ
คุณพิมพัทราวิชัยกุลนะคะว่าที่ผู้สมัครเนี่ยบอกว่า
ตอนนี้กำลังเร่งประสานทีมงานดูแลป้ายรณรงค์หาเสียงเพื่อหาทางแก้ไข
แล้วก็ประสานเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องไปตรวจสอบ

โอ้โหกรีดพังหมดเลยนะคะ
แกนนำรณรงค์หาเสียงของนางสาวพิมพัทรา
เชื่อว่าทำงานกันเป็นทีมค่ะคนร้ายนะคะ

และคงไม่ใช่คนในพื้นที่ด้วยค่ะ
อันนี้คือที่พื้นที่เขตเลือกตั้งที่สิบนครศรีธรรมราช

รายชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรค
ชูสามคนนะคะก็คือ
รายชื่อที่หนึ่งคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์หัวหน้าพรรคนะคะ
รายชื่อที่สองนายสุพรรณมงคลสุธีรองหัวหน้าพักค่ะ
และประธานคณะกรรมการด้านเศรษฐกิจ
แล้วก็เคยดำรงตำแหน่งสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รวมถึงเป็นประธาน
สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย สาม สมัยด้วย
ส่วนรายชื่อที่สามคือนาวากาตรีสิทธาธิวารี

ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครด้วยนะคะ
ส่วนพักชาติพัฒนากล้าค่ะ
วันนี้เปิดตัวว่าที่ผู้สมัคร
สสกทมทั้ง สามสิบสาม คนนะคะ
อันนี้คืออันนี้การเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครนะคะ ครับ

นึกว่าคุณสุวัสดิ์เป็นโปรโมเตอร์จัดมวย
คือเขาตั้งใจเลยค่ะ เอาเวทีมวยมาตั้งกลางงานแถลงเปิดตัว ฮะ
แล้วคุณกรจาติกวนิษฐ์หัวหน้าพัก
คุณสุวัสดิ์ลิปตะพันลบหัวหน้าพรรคชาติพัฒนากล้า
ก็มาเปิดตัวแล้วดูลีลาคุณกร

คืออันนี้เป็นสัญลักษณ์ว่าพร้อมปล่อยหมัดใส่คู่ต่อสู้แล้ว ครับ
แล้วก็ประกาศรายชื่อว่าที่ผู้สมัครสอสอ
ขึ้นไปยืนบนเวทีมวยลักษณะคล้ายกัน

แบบนั้นเลยแสงสีเสียงได้หมดนะคะ
เพราะว่าเขาชูโซโลแกนกล้าไฟล์ชาติพัฒนากล้า

ผู้สมัครเขาก็ต้องทำเป็นแบบนักมวยด้วย

คุณกรบอกว่าพรรคชาติพัฒนากล้า
เป็นพักที่สร้างโอกาสทำมาหากินให้ประชาชน

มั่นใจว่าถ้าได้เดินหน้าเต็มสูบ
ได้แรงสนับสนุนจากประชาชนก็จะแก้ไขปัญหาปากท้องประชาชนได้นะคะ
คุณสุวัสดิ์บอกว่าพักชาติพัฒนากล้าพร้อมแล้ว

ทั้งการเงินสินเชื่อน้ำมันแพงไฟฟ้าแพงปัญหาฝุ่น
พรรคชาติพัฒนากล้าเคยปักธงในกทมมาแล้วเมื่อหลายปีก่อน
และครั้งนี้ก็จะปักธงได้อีกครั้งในนามของพรรคชาติพัฒนากล้าค่ะ
ก่อนหน้านี้ก็เป็นพรรคชาติพัฒนา นะคะ ครับ